ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ก็รู้กันแล้วว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น
ค่ะหลังจากเมื่อวานนี้มีการแชร์ภาพของป้าย
บนกำแพงวัดว่ากันว่าอยู่พรมพิรามพิศนุโลก
ป้ายนี้เนี่ยห้ามหมอปลาเข้าวัดเลย มีกากบาทที่รูปหมอปลาแบบนี้
โอ้โหนี่ฮะคือเนื้อหาเนี่ยบอกว่าร่วมปลุกกระแสห้ามหมอปลาเข้ามาสร้างความวุ่นวายในเขตวัด
ทำตัวเหนือกฎหมายใช้อำนาจอะไรแค่อ้างว่ามีคนร้องเรียนก็บุกเข้าค้นวัดได้ทุกซอกทุกมุม
โดยไม่ต้องมีหมายค้น ทุกวัดควรขึ้นป้ายต่อต้านหมอปลาฝ่าฝืนไปทำแบบที่เคยทำในวัดไหน
ให้ฟ้องศาลทุกวัดไม่เช่นนั้นหมอปลาจะย่ำยีพระตลอดไป กล้าไปทุกวัดก็ต้องกล้าไปขึ้นศาลทุกคดีนะหมอปลา
โอ้โหแล้วยังมีบอกนะบอกถ้าแน่จริงนะถ้ามีคนไปแจ้งว่าบ้านนี้ค้ายาบ้านนี้ค้าของเถื่อน
บ้านนี้มีการซ่อนมือปืนเอาไว้เนี่ย ก็ต้องกล้าเข้าไปค้นเหมือนค้นวัดด้วยสิ
นี่ฮะเมื่อวานหมอปลานี่ถึงขั้นไลฟ์ตอนค่ำนะฮะ ใช่หมอปลาบอกแน่จริงอย่าเพิ่งเอาลงนะป้ายเนี้ย
อย่าเอาลงนะ เดี๋ยวจะพาป้ารัตนาไปหาด้วย หมอปลาถามเลยผมทำผิดอะไร
ล่าสุดนี่ไม่ทันซะแล้วครับทุกผู้ชมครับเพราะว่าเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาตอนนี้รู้แล้ว
วัดใหม่พรมพิรามที่พิศนุโลกนะฮะ นี่ตั้งแต่เช้ามืดเลยประมาณสักตีห้าได้ตีห้าครึ่งเนี่ย ค่ะ
พระลูกวัดสามรูปปีนบันไดขึ้นไปปลดป้ายลงมาอ่านี่ติดอยู่กำแพงวัดอย่างนี้เลยนะฮะ
ปลดลงมาแล้วไม่ได้ปลดแค่นั้นนะครับ เอาไปเผาทิ้งเลยนะฮะ เผาทิ้งเลย
นี่วันนี้นักข่าวเราลงพื้นที่ไปกะแหวะจะไปดูซะหน่อยว่าเออมาขึ้นป้ายแบบนี้อะไรยังไง
เผาทิ้งไปแล้ว เผาเลยนี่ฮะ เรียบร้อยเลยโอ้โห ทุกผู้ชมครับ
ทางเจ้าอาวาสวัดนะครับพระครูธีรศาสตร์กิจจาธรนะฮะท่านอายุห้าสิบแปดปีแล้วเจ้าอาวาสวัดใหม่พรหมพิราม
นี่เมื่อเช้านะนี่คือเมื่อเช้านะฮะตอนที่นักข่าวไปถึงเห็นว่าปลดป้ายแล้วเอาไปเผาแล้วเนี่ย
ท่านจ้าวาดบอกว่าโอ้โหนี่อัตมาเพิ่งรู้เรื่องเมื่อคืนนี้ตอนสามทุ่มนะ
หลังจากเจ้าคณะอำเภอโทรมาถามแล้วก็สั่งให้ปลดป้ายออกเดี๋ยวเรื่องจะบานปลาย
ตอนเช้าก็เลยให้พระเนี่ยมาปลดออกแล้วเอาไปเผา
เจ้าอาวาสวัดใหม่พรมพิรามบอกว่าใครเอาป้ายมาติดเนี่ยไม่รู้จริง
เพราะจุดที่ติดป้ายเนี่ยมันเป็นหน้าวัดเป็นพื้นที่สาธารณะ
ใครจะมาติดอะไรก็ได้ โอ้โหนี่ฮะ แต่ส่วนตัวเนี่ยอาตมาก็มองว่ามันก็ไม่สมควร
แต่คงไม่ต้องไปแจ้งความหรอกคนที่เขาทำเนี่ยเขาอาจจะแบบรู้เท่าไม่ถึงการ
ซึ่งกันและกันซึ่ง ในส่วนเรื่องของป้ายทางวัดเราเองก็ ไม่ได้รับรู้รับทราบอะไร เกี่ยวกับเรื่องป้าย
อันนี้ตอนแรกนะคะท่านเจ้าอาวาสบอกแบบนี้นะคะ
โอ้โหนี่เดี๋ยวจะยุ่งนะที่วัดเนี่ยเจ้าอาวาสบอกเป็นที่สาธารณะ
ใครจะมาติดป้ายอะไรก็ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวคนก็จะไปติดป้ายกันมั่วเลยนะคะ
แต่ว่าแต่ว่าฐานของป้ายมันอยู่ในกำแพงวัดนะคะป้ายนี้
คือไม่ได้หรอกคือยังไงก็โอ้โหเดี๋ยวมาติดกันมั่วเลย
ทีนี้เขาก็ต้องไปตามหากันสิว่าเอาแล้วใครเป็นคนสั่งทำป้ายเอาป้ายมาติดใช่ไหม
เจ้าอาวาสบอกยังไม่รู้เลยว่าใครท่านผู้ชมฮะผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงนะฮะ
หลังจากที่เจ้าวาดบอกแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันมีแชทไลน์หลุดฮะนี่ฮะ
ส่งมาในกลุ่มของสื่อต่างด้วย นี่ฮะมีโปรไฟล์ไลน์ที่เป็นรูปพระรูปหนึ่ง ค่ะ
สั่งทำป้ายไวนิวที่ติดเมื่อสักครู่นี้ป้ายห้ามหมอปลา
แล้วก็กำชับให้ร้านเนี่ยมาวัดขนาดโครงป้ายที่วัดด้วย
อีกข้อความนึงเนี่ยจะมีเหมือนกับคนกลางถามว่าเท่าไหร่คะ
จะได้แจ้งท่านเจ้าอาวาส อ่าแล้วทางร้านก็ตอบว่า
ราคาพันแปดพร้อมติดตั้งค่ะ แล้วคนกลางคนหนึ่งก็บอกว่า

เก็บตังค์ที่เจ้าอาวาสแจ้งไว้แล้ว

เขาคุยกันเรื่องหมอปลงหมอปลามาทำอะไรอย่างนี้ได้ยังไง
แล้วมีคนทำแบบเป็นเหมือนกับแผ่นโปสเตอร์แผ่นโปรไฟล์อะไรอย่างนี้

เจ้าวาดวัดก็เลยสั่งให้ทำเป็นป้ายใหญ่มาติดที่กำแพงวัดราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท
ท่านผู้ชมฮะพอมีแชทไลน์นี้หลุดออกมานะครับ
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดพิศนุโลก
เจ้าคณะอำเภอพรมพิรามด้วยลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่วัดแห่งนี้ทันทีนะครับ
วัดใหม่พรมพิราม แล้วก็ได้คุยกับเจ้าวาดวัดนะฮะ
ซึ่งเจ้าวาดวัดใหม่พรมพิรามเนี่ยท่านเป็นเจ้าคณะตำบลวงคล้องเขตสองด้วยนะ
สุดท้ายท่านยอมรับบอกอาตมาเองนี่แหละสั่งทำป้าย อ้าว
ที่บอกไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเพิ่งรู้เมื่อคืนนี้เนี่ยค่ะ
เป็นคนสั่งทำป้ายเองที่ตอนแรกบอกว่าโอ้ใครก็ไม่รู้มาเอาป้ายมาตกมาติดเนี่ย
ท่านบอกท่านตกใจ พอเป็นข่าวแล้วตกใจ นี่ฮะ
เช้าบอกเพราะจุดติดป้ายเป็นที่สาธารณะใครจะติดก็ได้ไม่รู้ใครมาติด
แต่ช่วงเที่ยงบอกโอ้โหที่เคยบอกว่าคนนอกเอามาติดเนี่ยตอนนั้นตกใจ
ยอมรับว่าเป็นคนสั่งทำป้ายจริง ป้ายนี้ถามว่าแล้วทำไมต้องไปทำอย่างนั้นล่ะหลวงพ่อ อืม
คือป้ายนี้พระครูธีรศาสตร์กิจจาธรบอกว่าก็ได้รูปแบบมาจากกลุ่มไลน์นั่นแหละ
แล้วเห็นแล้วก็เลยเออสั่งให้ร้านเขาทำแล้วให้เอามาติดเมื่อช่วงเย็นสองพฤษภาคม
ราคา๑,แปดร้อยบาทพร้อมติดตั้ง เหตุผลทำไมต้องทำป้ายนี้
เจ้าวาดวัดใหม่พรมพิรามบอกว่าดูข่าวหมอปลาบุกไปตามวัดต่าง
แล้วรู้สึกว่ามันเป็นการย่ำยีพระและก็พระพุทธศาสนาเหลือเกิน
เลยอยากจะสื่อสารแสดงความคิดเห็นส่วนตัวออกไป
ทีนี้นิติก็เลยถามบอกว่ามีคนบอกหลวงพ่อร้อนตัวหรือเปล่า
อ่าทำป้ายอย่างนี้ไม่อยากให้หมอปลาเข้ามาบุกวัดอะไรหรือเปล่า
เพราะมีคนเคยร้องเรียนว่าพระที่วัดเนี่ยมีการกินเหล้ากันด้วยนะ
มีกินหมูกระทะตอนเย็นด้วยนะ

ลูกวัดหรือว่าตัวท่านเองเนี่ยไม่เคยมีพฤติกรรมแบบที่ถูกกล่าวหา
เอาเป็นว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ฝากขอโทษไปยังหมอปลาก็แล้วกัน
แล้วถ้าจะมาตรวจสอบอะไรก็ยินดี
ก็อาตมาก็ดูตามสื่อโซเชียลบ้างโทร
พัดบ้างนะที่ ออกข่าวกันก็ มีความเห็น

ในส่วนตรงนั้น ก็เลย คิด เลยสั่งทางร้าน
ทำป้ายให้ ครับ

อันนี้ขอโทษนะที่ถามว่าแสดงว่าหลวงพ่อเนี่ยก็คือไม่ชอบหมอปลาอยู่แล้ว ถูกไหมครับ ก็อินไปตามกระแสแล้วเจ้าเนาะ อินไปตามกระแส ตามข่าวที่หรือว่าเรากลัวว่าเขาจะมา

ใช่ไงคุณผู้ชมยังถามมาเลยอ้าว

อันนี้เป็นศีลห้าของผู้คนทั่วไปอยู่แล้ว ศีลพื้นฐานเลย

อันนี้คืออาบัติแบบสังฆาทิเศษที่รองจากอาบัติปราชิกนะฮะไม่ถึงขั้นปราชิกก็
จริงแต่ว่าโอ้โหท่านต้องไปแบบลักษณะ ไปอยู่กรรมอะไปไปแบบมีการโอ้โหไปต้องไปให้พระท่านมารับฟังแล้วก็ท่านต้องไปอยู่ในสถานที่ที่เหมือนแบบ ไปคุมตัวอะไรอย่างเงี้ย
แบบอยู่ศิลป์อยู่กรรมอะไรพวกนี้กี่วันก็ว่ากันไปอะ
ก็เข้าใจเรื่องของหมอปลาเนี่ยค่ะมันก็มีสองกระแสนะคุณผู้ชม
กระแสหนึ่งก็ดีที่หมอปลาช่วยกันปรับพระที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสม
อีกมุมนึงเขาก็ถามแหละว่าโหยหมอปลาตำรวจก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ใช่
บุกเข้าไปอย่างนี้แต่ละที่บุกไปในวัดบุกไปในกุฏิ
บุกเข้าไปอย่างนี้เอานักข่าวไปเยอะแบบนี้มันเหมาะสมเหรอ
คือมีสองกระแสจริงอันนี้ก็ต้องยอมรับในสังคม
แต่อยู่ดีท่านจะขึ้นป้าย ใช่ห้ามหมอปลาแบบต่อว่าหมอปลาแบบเนี้ย
มันใช่เรื่องเหรอ ค่ะ คือท่านใช่ไหม
เอาก็ท่านผู้ชมครับนี่ที่ติเข้าไปในกุฏิของท่านเจ้าวาดเนี่ย
ท่านบอกว่าก็อยากจะให้คลายข้อสงสัยไปดูได้ทุกซอกทุกมุมเลย
นี่คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
ลิ้นชักตู้เย็นเตียงนอนในกุฏิไม่มีขวดล่งขวดเหล้า
ถาดหมูกระทะอะไรที่ชาวบ้านเขาบอกเนี่ยไม่มีทั้งสิ้นเห็นไหม
ค่ะ นี่ อ้าวอันนี้เรื่องหนึ่งนะ ค่ะ
ส่วนร้านที่ทำป้ายแล้วเอามาติดเนี่ยนะครับ
บอกว่าตอนแรกที่เห็นแบบที่เจ้าอาวาสสั่งมาเนี่ย
สั่งมาทางไลน์นะก็ตกใจอยู่เหมือนกัน

ให้ร้านมาวัดโครงหน้าวัด

เจ้าวาดท่านมีปัญหาอะไรกับหมอปลาหรือเปล่า

ก็ลูกคงลูกค้าสั่งมาก็ทำค่ะ

พอเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเนี่ยเอ้า

นี่ถ้าเกิดว่าความไม่แตกก่อนเนี่ย

เขาอยากให้ติดให้เร็วที่สุด

แต่ผมก็ผมก็ติดเสร็จผมกลับมาผมก็

ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปเก็บตังค์

แต่ว่าเขากล้าติดเขาก็ต้องรับผิดชอบเขาได้

แต่ผมไม่ใช่คนแถวพื้นที่ไงผมไม่รู้ว่าเขามีอะไร
แต่เหมือนเขาร้อนตัวอะไรสักอย่างแต่ความรู้สึกในการ
แต่ไม่กล้าพูดครับลูกค้าสั่งมาเราก็ทำ
เนี่ยทางร้านเขาก็ทำตามหน้าที่อะเนาะ ลูกค้าสั่งมาก็ต้องทำครับ
บอกรับเงินจากมือเจ้าวาดเลย
ทุกผู้ชมครับมีพระที่เคยจำวัดอยู่ที่วัดใหม่พรมพิราม
จำวัดที่นั่นมาสิบสามปี นี่ฮะ ชื่อพระยิ้มอะชื่อสมมุตินะสมมติว่าชื่อพระยิ้ม ค่ะ
นะหลวงพี่ยิ้มเนี่ยบอกว่าตอนที่จำวัดอยู่ที่วัดใหม่พรมพิรามเนี่ย
ไม่เคยเห็นนะที่ว่าเจ้าอาวาสกินล่งกินเหล้าอะไรพวกนี้ไม่เคยเห็น
แต่ไอ้ขวดลงขวดเหล้าวางไว้หลังกุฏิเจ้าวาดเนี่ย
อันนี้เห็นแต่ไม่รู้ใครมาวาง อาจจะเป็นใครยังไงก็ไม่รู้
แต่มีเรื่องหนึ่งอันนี้เห็นยอมรับว่าจริงคือพระที่วัด
ฉันหมูกระทะกันจริง มันไม่ได้ฉันตอนเช้าฉันเพลงอะไรนะคุณเดี๋ยวมาสอน
ตอนบ่ายฮะ จ้าวาดสั่งหมูกระทะมาให้พระที่มาช่วยกันทำงานในวัดเนี่ย
ฉันกันตอนบ่ายและเจ้าอาวาสก็ฉันด้วย อืมซึ่งมันไม่ได้ไงค่ะอ่า
แต่พอฉันเสร็จเจ้าอาวาสก็ชวนปลงอาบัตินี่ประมาณอย่างนั้น เขาเขาไปเจอขวดเหล้า ที่ครั้งก่อนที่หลังกุฏิ หลังหลังกุฏิเจ้าวาด อ๋อนั้นก็มีมั่งได้ทำงานเหนื่อยก็กินฉันกันนะ ที่ไหนครับ หลังกุฏิของของ แล้วเรื่องหมูกระทะ ฉันกันตอน
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่นะครับก็ไม่เห็นด้วยที่เจ้าอาวาสเนี่ยไปทำป้ายแบบนั้นนะครับ
แล้วเจ้าอาวาสเองก็มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเรื่องกินหมูกระทะฉันหมูกระทะ
มีเรื่องของการไปดื่มเหล้า ซึ่งชาวบ้านที่คุยกับเราให้ข้อมูลกับเราเนี่ยบอกว่า
เขาจำได้ว่าเมื่อกรกฎาคมปีที่แล้วนะปีหกสี่ตอนนั้นงานศพของปู่ของเขา
เจ้าวาดวัดใหม่พรมพิรามเนี่ย ก็มาสวดที่งานศพของปู่ให้สวดพระอภิษฐรรมศพ
ผมไม่เคยเห็นแต่คราวนี้ผมจะไปเห็นในงานศพของปู่ผม นะครับก็คือว่า ปู่ผมเนี่ย เสีย แล้วพระ ก็จะมาสวดพอสวดแล้วคนที่นั่งทางพระผ่านเนี่ยเขาก็จะได้กลิ่นเหล้าแล้วเขาก็มากระซิบบอกผมว่า พระองค์เนี้ยทำไมกลิ่นเหล้าแรงจังกลิ่นฟุ้งมาเลย
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าบางทีก็เดินเป๋มั่ง เดินไม่ค่อยตรงทางก็มี อันนี้ครับเป็นเป็นทุกคนเห็นเหมือนกันหมด
อันนี้ข้อมูลที่ชาวบ้านบางส่วนเขาบอกกับเรานะ
ใช่ค่ะแต่ถ้ามีเสียงสะท้อนบางส่วนออกมาแบบนี้นะทั้งจากพระรูปหนึ่งนามสมมุติกับทางชาวบ้านบางส่วน
มันจะยังไงอะพี่อุ๋ยมันก็ต้องขยายผลตรวจสอบแต่ก็เข้าใจหลักฐานมันก็คงจะยากแล้วไง
ของอย่างนี้มันต้องมีหลักฐาน ใช่ไหม ใช่ไง

มาเป็นหลักอย่างเดียวเนี่ยผมว่าคงไม่ได้
เพราะว่าทางสงฆ์เนี่ยคือพระกับวัดเนี่ยต้องอยู่กับชาวบ้าน

ถ้าท่านโลกะวัชชะชาวบ้านเขาติฉินนินทาเนี่ย

เงินค่าทำป้ายหนึ่งพันแปดร้อยบาทเงินพระหรือว่าเงินวัด

เงินส่วนตัวหรือเอาเงินวัดมาจ้างทำป้ายตั้งพันแปด

ค่ะนี่ไง มันเลยหลายเรื่องเลยไง

หมอปลาเนี่ยล่าสุดบอกไม่กังวลหรอก
เรื่องที่จะออกมาปกป้องพระพุทธศาสนาต่อไป
ยืนยันว่าทั้งหมอปลาหรือว่าทีมงานทุกคนที่ไปร่วมกันเนี่ย
ก็เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา
ถ้าพระรูปไหนเป็นพระดีไม่ต้องกังวลเลย
แล้วที่ผ่านมาเวลาไปตรวจสอบนะ
ไปไล่จับพระที่ประพฤติผิดประพฤติมิชอบเนี่ย

เต็มที่เนี่ยหมอปลาบอกก็คือศึก
มีหลักฐานชัดเต็มที่เลยก็คือศึก
แต่ไม่เคยมีการดำเนินคดีอาญาอะไรเลย
เว้นแต่พระรูปนั้นเนี่ยไปทำผิดกฎหมายอาญากฎหมายบ้านเมืองจริงๆ
ทาแต่คุณเอาป้ายมาเขียน หาว่าหมอปลาเนี่ยอยู่เหนือกฎหมายผมบอกกันว่าผมและทีมงานหมอปลาเนี่ยเราไม่เคยอยู่เหนือกฎหมายทุกอย่างเราอยู่ใต้กรอบกฎหมายอยู่แล้ว
อยู่ในกฎหมายเราต้องติดคุกติดตารางไปแล้ว นะแต่ก็เสียดายตังค์แต่ไม่เป็นไรเมื่อกี้คุยกับ
ป้ารัตนาแกก็จะเอาเงินที่แกไป

มาจ่ายค่าป้ายให้ทำแล้วก็เผาเสียดายตังค์คือตอนนี้มันมีกระแสเข้ามาว่าตัวของเจ้าอาวาสเองเนี่ย อันนี้ มีผู้เสียหายร้อง
ผู้เสียหายร้องเรียนมาเมาครับ เมากินหมูกระทะอะไรไม่รู้ วัดนี้ครับวันนี้เลยฮะ เจ้าอาวาสครับ วัดนี้เลยไหมครับ เจ้าอาวาสหรือว่าพระลูกวัดเลยคะ เราใส่
อันนี้ผมไม่ได้ใส่ร้ายอันนี้แค่มีคนร้องเรียนมาครับ
หมอปลาบอกว่าตอนนี้อยู่แถวอีสานเดี๋ยวว่างจะไปที่พรมพิรามพิศนุโลก
จะไปกราบที่วัดหน่อย จะไปทำบุญเรื่องป้ายด้วย ค่ะ
ส่วนคณะสงฆ์ทางจังหวัดนี้ได้ตักเตือนทางเจ้าวาดไปแล้วนะครับ
ทำไม่เหมาะสมนะครับข้อร้องเรียนเรื่องฉันหมูกระทะกับดื่มเหล้า
เดี๋ยวจะตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกทีนึง

แต่เรื่องเงินนี่แหมไปมาเดี๋ยวมันจะยุ่งนะท่านเจ้าอาวาสนะ

เงินส่วนตัวที่ต่อให้เป็นเงินส่วนตัวที่ญาติโยมเนี่ยเขาถวายให้พระ
แต่เขาไม่ได้ถวายให้พระเพื่อไปทำป้าย

นี่เดี๋ยวมันยาวถึงเรื่องของทิศกาโตะอีกนะเนี่ย
เดี๋ยวเรื่องกาโตะเดี๋ยวมาตามกันต่อในไทยรัฐนิวโชว์นะคะสองทุ่ม